โด่งดังข้ามปีจริงค่ะตอนนี้นะคะก็เดินหน้าโกยเงินอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ณตอนนี้ค่ะได้ทุบทำลายสถิติของภาพยนตร์เรื่องไททานิก
ยังคงเดินสายและตั้งหน้าตั้งตาโกยเงินทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง
ที่ล่าสุดค่ะมีรายงานตัวเลขจากการทำเงินในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ปีใหม่
สูงถึง แปดสิบแปดล้านสามแสนดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
นอกจากนี้นะคะก็ยังทุบสถิติรายได้ในสหรัฐอเมริกา
ซึ่งใช้เวลาถึง เจ็ดสิบสอง วันในการผ่านหลัก เจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ
ส่วนพาเรทบันเทิงคืนนี้ก็ยังต้องติดตามนะคะข่าวบันเทิงอย่างต่อเนื่องค่ะ